สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ ให้เหมาะกับให้เหมาะกับสูตรหน่อย
แต่งตัวทำผมเข้ากับนิสัยใจคอ

ใช่เห็นแล้วค่ะเห็นคุณลงรูปอวยพรลูกแล้วเลือกรูปลูกที่

ถ้าดิฉันเป็นมายูดิฉันจะแบบว่าขอลา

แรดใช่ไหมแรด เออ
มันเป็นคนที่ ซับซ้อนนี่นะ
ใช่มันไม่เหมือนมันไม่ผู้ชาย
ท่านผู้ชมจะคิดว่ามดดำรู้ทุกเรื่อง

รู้ตั้งแต่ที่มาที่ไป
ก็อย่าไปพูดอย่างนี้สิเดี๋ยวเขาก็มาถามผมอีก
เวลามีเรื่องอะไรอยู่นี้เขามีนักข่าวลงมาถามผมแล้วนะ

ไม่ยุ่งมันตัวดีค่ะเอามาข่าวแรก
ข่าวแรกค่ะนี่นะคะสลายสรีรธาตุท่านปัญญา

สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อปัญญานันทภิกุ
อดีตเจ้าอาวาสวัดชนประธานรังสฤษค่ะ
หลังจากที่ท่านได้มรณภาพไปนะคะ
เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ

และผู้ที่มีจิตเลื่อมใสสัทธา

เมื่อวานนี้ที่วัดชนประธานรังสริต

ซึ่งบรรยากาศในช่วงเช้าตั้งแต่เวลาแปดโมง

จากทั่วสารทิศทยอยมาร่วมงานพระราชทานเพลิงศพ
ภายในลานด้านหน้าของโรงเรียนพุทธธรรม

แสดงความอาลัยต่อหลวงพ่อปัญญาด้วย
พอถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชทานขออภัยค่ะเสด็จพระราชดำเนินถึงศาลาขจรประสาทวัดชนประทานโดยมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดผู้พิพากษาหัวหน้าศาลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ด

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนทบุรี

จากนั้นเสด็จขึ้นเมนทรงทอด
ผ้าไตรและพระราชทานเพลิงศพ

ทรงเป็นประธานในการวางดอกไม้จันทร์

ข้าราชการและประชาชนขึ้นวางดอกไม้จันท

พรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

ได้มีการเชิญหีบศพหลวงพ่อปัญญา
จากเมนกลับมายังจิตกาธาน

เพื่อเผาจริงในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาค่ะ

หลวงพ่อปัญญา พระปัญญานันทมุนี

ก็คนใหม่นะคะเดี๋ยวจะเห็นภาพค่ะ

และสวดมนต์มรณานุสติคาถา

อาคารปัญญานันทานุสร

ในช่วงเช้าที่ผ่านมาซึ่งมีขึ้นไปแล้วนะคะในช่วงเช้าที่ผ่านมา

สมเด็จพระพรมวชิรยานท่าน
เป็นเจ้าอาวาสวัดยานาวา ซึ่งเป็นประธานในพิธีบรรจุอัฐิธาตุค่ะ
ปีนะคะที่เก็บไว้แล้วก็
มีพิธีคือไม่เก็บอะไรไว้เลยนอกจากอัฐิเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ
ไม่ติดยึดอะไรเลยไม่ยึดอะไรเลย
เอามาเรื่องต่อไปเรื่องนี้โหดมาก
โหดมากนะครับเป็นเรื่องของสาวสิบหกเนี่ย

คือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคุณนก
นะฮะหรือว่าทางนางจันทิราศรีศักดิ์เนี่ยเป็นชาวเพชรบุรี
ก็ได้มีการไปขอความช่วยเหลือจากหลายที่นะฮะแต่ว่า
หลายคนก็อาจจะมองว่ามันจริงหรือไม่จริงก็ไม่ทราบนะฮะ
เขาก็เลยไปร้องทางคุณปวีนาว่าลูกสาวเขาเนี่ยหาย
ไปห้าปีกว่าแล้วเกือบหกปี ตลอดเวลาเขาหาที่ร้องตลอดไหมอะ

นักข่าวแทบจะทุกสำนักไม่มีใครรับเลย จนสุดท้ายเนี่ยนะฮะก็
ปีห้าห้า นะครับตั้งแต่ปีห้าห้านะฮะจนปีนี้หกสิบเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาสิบเก้าตุลานะฮะมีพลเมืองดีไปบอกเขา
บอกว่าเนี่ยลูกของคุณเนี่ยตายแล้วนะลูกก็ชื่อน้ำนะฮะโดนทางนายจ้างเนี่ยฆ่าตาย
ในจ้างของเขาคนนี้เนี่ยนะครับเป็นเรียกว่าเป็นอดีตนางงามชื่อว่าโมนา
เขาบอกเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงมาก นะครับวิธีการฆ่าของโมนาเนี่ยเขาฆ่ายังไงรู้ไหม ที่ปิดหน้าเนี่ยนะ
เขาเอากระป๋องสเปรย์เนี่ยนะฮะไอ้สเปรย์ไอ้ไอ้สเปรย์ฉีดน้ำหอมเนี่ย ตีหน้า นะฮะ อ่า ทุบ ที่หน้า ทุบทุบที่หน้าเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่ตายนะ อ๋อไม่จะ สเปรย์น้ำหอมปรับอากาศ อ๋อกระบอก ใหญ่ๆ สิ
กรามเนี่ยหักนะฮะแล้วก็มีการซ้อมทรมานอีกนะฮะเตะเขาเนี่ยกระดูกชายโครงหักนะครับ
พอเสร็จปุ๊บเอาผู้หญิงคนนี้เอาน้องน้ำเนี่ยนะฮะเอาไปไว้ที่ริมระเบียงห้อง
แล้วก็ใช้กุญแจมือเนี่ยล็อกเอาไว้นะฮะล็อกเอาไว้ให้
แค่แพมเพิร์ตไว้ผืนเดียวไม่ต้องอึไม่ต้องฉี่กันอะถ้าฉี่ก็ฉี่ในนั้นอะ
จนเด็กคนนี้เนี่ยค่อยตายไปทีละวันแล้วก็จนกระทั่งตาย
วันที่ตายเนี่ยนะฮะ บาดเจ็บจนตายเพราะไม่พาไปรักษา บาดเจ็บจนตาย
จนกระทั่งตอนหลังถึงมารู้ว่าผู้หญิงเด็กคนนี้ตาย
ก็เลยโทรไปเรียกญาติตัวเองเนี่ยให้มาเอาศพเนี่ยนะฮะเอาไปฝังอำพลางอยู่ที่เพชรบุรี

เพราะว่าไปโกหกท่านว่าเป็นแรงงานต่างด้าว
พระไม่เผาให้เพราะไม่มีใบมรณบัตร

เขาก็เลยต้องเอามาฝังไว้ที่ต้นตาน

คือเมื่อประมาณกุมภาปีห้าห้าที่ผ่านมาเนี่ย

คือก็มีทางโมนาเนี่ยนะฮะเป็นอดีตนางงามเนี่ยนะครับ
เขาต้องการจะต้องการเด็กไปเป็นแม่บ้านของเขา
โดยการอ้างว่าจะเอาเข้ามาที่กรุงเทพเพราะบ้านเขาอยู่ที่เพชรบุรี
จังหวัดบุรีนะฮะแล้วบอกว่ามีที่ดินมีคอนโดอยู่ที่สุขุมวิทย์
จะเอาเด็กเนี่ยไปเป็นเด็กรับใช้

เสร็จปรากฏว่าทางน้ำเนี่ยก็เลยสมัครไป

แล้วก็ทางโมนาเนี่ยไปรับปากกับตัวแม่ไว้นะครับ

ทุกอาทิตย์มาให้เจอทุกอาทิตย์

เขาก็บอกว่าอ๋อพอดีทำงานอยู่นู่นนี่นั่น

จนกระทั่งมาเดือนมีนานะครับ

โมนาโทรศัพท์ไปบอกแม่ของเด็กคนนี้
บอกว่าเด็กคนนี้หนีออกจากบ้านไปแล้ว

ถูกโมนาเนี่ยฆ่าตายแล้ว
ตอนนี้ตำรวจก็เลยไปจับตัวโมนามาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้วก็ฝากขังไว้เมื่อเช้านี้

รู้ว่าถูกฆ่าตายแล้วฝังไว้ตั้งห้าปีเนี่ย
คือมีพลเมืองดีคนหนึ่งซึ่งรู้เห็น

เชื่อว่าอย่างนั้นแต่เขายังปิดอยู่
แต่จริงก็อาจจะมีข่าวที่หลุดรอดมาบ้างว่าเป็นใครนะฮะ

แต่ล่าสุดเนี่ยฮะทางโมนานะครับบอกว่า

คนที่ฆ่าคือว่านางสาวเมาส์ซึ่งเป็นธอมเป็นคู่หูของตน
ส่วนเรื่องตียอมรับว่าตีจริงเพราะว่าซุกซนชอบปีนกำแพงเล่นแต่ไม่ได้ทำร้าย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

ซึ่งยืนผ่าน ดินนี่เลย อยู่ แต่อยู่เป็นศพอยู่ใต้ต้นตานนี้
เขาบอกอารมณ์ร้อน ปีนกำแพงเล่นนี่ไม่ใช่ คงไม่หรอกคงทำอะไรไม่พอใจ ฟาดอะ คือตอนนี้เขาโยนกันมั่วแล้วไง พลั้งมือ
โยนกันมั่วไงทางนี้ก็บอกทางธอมฆ่าอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันมีพยานยืนยันแล้วไงว่าอะไรเป็นอะไร
ทำจนกระดูกแตกนี้ยังไม่ต้องพูดว่าถูกค้างถูกมัดอะไรจริงเปล่านะแต่กระดูกทั้งล่างแตกนี้แล้วไม่เอาไปรักษานี้
ก็ไม่ปกติ ไม่ปกติ แล้ว อ่า รอจน ตาย ไม่รักษา ไม่ ให้ไปหาหมอ นะฮะแถมยังเอา กุญแจมือเนี่ยล็อกไว้นะเขาว่าอย่างนั้นนะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะอย่ามาฟ้องผมแล้วกัน
ผมก็ฟังจากข่าวเข้ามา จ้า ผ้าขาวผ้าขาว ไม่ผมฟังจากแม่เขามาแม่เขาเล่าให้ฟังอย่างนี้เลยเออเพราะคนที่บอกแม่เขาเขาเล่าอย่างนี้
แล้วคนที่คนที่ไปเล่าเนี่ยผมเขียนให้เลยแล้วกันว่าเป็นใครผมบอกเลยพยานคนนั้นคือคนนี้
เขาก็เห็นอยู่นะมาอัปเดตเรื่องตูนกันนะคะอย่างที่เราได้ทราบกันตั้งแต่เมื่อวันที่หกนะฮะซึ่งเริ่มวิ่งกันในวันนั้นนะคะอยู่ในพื้นที่
ที่ตลอดตั้งแต่วิ่งตั้งแต่วันแรกเนี่ยยอด แปดสิบเอ็ด ล้านบาทกันเลยทีเดียว
ได้ออกวิ่งในโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศเป็นวันที่หก
โดยเริ่มต้นจากลานกีฬานะคะกิโลเมตรที่เจ็ดสิบสองค่ายทหาร
แล้วก็จะไปสิ้นสุดที่ปั๊มปตทนะคะ
นาม่อนอานนท์อำเภอนาม่อนจังหวัดสงขรา
รวมระยะทางคือหกสิบเอ็ดกิโล นะใช่ ต่อวัน
ก็ได้พบว่าตลอดทั้งสองข้างทางก็มีคณะของนักร้องหนุ่มนะคะวิ่งผ่าน
ได้มีประชาชนเนี่ยได้เดินทางมาให้กำลังใจกันอย่างเนื่องแน่นนะคะ
จนล่าสุดเนี่ย พบว่า ยอดบริจาคพุ่งถึง แปดสิบเจ็ด ล้านบาทแล้วค่ะ
ก็เรียกได้ว่านะฮะการวิ่งครั้งนี้เนี่ยนะฮะได้วิ่งจบเซตที่หนึ่งนะฮะซึ่งเป็นระยะทาง สิบสอง กิโลเมตรเนี่ย
แล้วก็ได้เข้าจุดพักที่ร้านอาหารนะฮะตรงอำเภอเทพานะฮะ
ก่อนที่จะออกจากจุดพักวิ่งเนี่ยตอนเจ็ดโมงเช้าไปยังโรงเรียนบ้านปากบาง
เพื่อที่จะมอบอุปกรณ์กีฬาชุดนักเรียนแล้วก็ทุนการศึกษาให้แก่โรงเรียนนักกีฬาโรงเรียนโรงเรียนนัก
แล้วก็มอบให้กับทุกโรงเรียนตามเส้นทางที่ตัวเองเขาผ่านไป
นี่ขนาดวิ่งนะยังต้องมานั่งร้องเพลงด้วยเลยคิดดูเอาก็แล้วกัน
ทางด้านแพทย์หญิงสมิตดานะคะแพทย์ประจำตัวเผยอาการบาดเจ็บที่หลังของตูน
ว่าขณะนี้เนี่ยดีขึ้นแล้วค่ะขณะที่เจ้าตัวเนี่ยยังยิ้มแย้มนะเต็มกับ
ยิ้มแย้มกับแฟนคลับอยู่ตลอดระยะทางเนี่ยนะฮะก็ที่มาคอยต้อนรับเนี่ยไม่หวั่นแม้กระทั่งอากาศอาการเปลี่ยนแปลง
อากาศที่เปลี่ยนแปลงนะเพราะบางทีก็ฝนตกอยู่ด้วยใช่ไหม ใช่
ขณะนี้ในเฟซบุ๊กนะเก้าคนละเก้าเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศนี่นะคะ
ที่เปตงไปถึงแม่สายเนี่ยแนะนำวิธีการถ่ายรูปสักนิดหนึ่งนะ
อย่างเวลาพอคุณตูนเขาวิ่งผ่านไปอะไรอย่างนี้นะ
มันก็มีกำหนดการคาดเคลื่อนมากเลยเมื่อเวลาจะต้องหยุดการถ่ายรูปหรืออะไรอย่างนี้
เนื่องจากตูนบอดี้แลมมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้า
ขณะที่ในพื้นที่เนี่ยก็มีฝนตกนะลงมาเป็นระยะระยะประกอบกับแวะถ่ายรูปแล้วก็บริจาคระหว่างทางเนี่ย
โดยรายละเอียดนี่บอกอย่างนี้เลยนะอันที่หนึ่งเนี่ย ถ้าจะถ่ายภาพด้วยโหมด
แล้วก็เข้าคิวตามพื้นที่ที่ทีมงานได้จัดเตรียมเอาไว้
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี

คือวิ่งกันอยู่แม่เราพูดแต่วันแรกนะคุณหนุ่ม
ที่บอกว่าถ้าวิ่งแล้วหยุดอย่างนี้อันตราย
ถูกต้องใช่ เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ย
คือทางแพทย์เขาลงความเห็นมาแล้วนะฮะว่า
การที่คุณตูนปวดหลังเนี่ยแล้วก็ปวดข้อเท้าเนี่ย
เป็นว่าวิ่งแล้วก็หยุดวิ่งแล้วหยุดถามว่าหยุดเพราะอะไร
เพราะว่าบางทีไปขอเซลฟี่แล้วก็นั่งเซลฟี่

เข้าใจแต่ก็เป็นอันตรายกับคุณตูนมากจริง

ตอนนี้ยอดอัปเดตเท่าไหร่
เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่ เก้าสิบล้านสี่แสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ อ่าฮะ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบ

แล้วเขาทำแล้วเขาพูดแล้วเขาทำแล้วเขาทำจริง

มีเรื่องร้านตัดผมที่ทำให้ผู้ชายได้เมีย

คุณยายอายุ หกสิบห้า คุณยายหกห้าพี่คุณพี่พี่อย่ายายเป็นรุ่นพี่เรา เขาบอกว่าได้ผู้ชายละ เอาละละละละอะช่วงหน้า ซื้อซื้อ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

จริงผมไม่ค่อยได้เจอมายูหรอกเพราะตื่นเช้าปุ๊บเข้าไปทำงาน
ผมก็หลังจากนั้นตอนบ่ายผมก็ออกไปทำงานแล้ว
กลับมาผมกลับไปถึงสี่ทุ่มปุ๊บเนี่ยเขาก็นอนแล้ว

เห็นกระเป๋ากุ้งน่าเอ็นดูแล้วก็ชอบเล่นตุ๊กแก่
มาเรื่องนี้ ไล่จับผีปอบออกจากหมู่บ้านอีกแล้ว
นะฮะ เขาบอกว่าอย่างนี้
คุณหนุ่มอ่านข่าวพวกนี้มันได้อารมณ์มากเลย
ชาวนาบงบอกโล่งอกมากเลยหลังพ่อหมอฤษีนะฮะ
แล้วก็พระมาทำพิธีไล่ผีปอบออกจากหมู่บ้าน
แต่ยังพบว่ามีการนำสายสีแล้วก็เครื่องป้องกันผีเนี่ย
เอาไปไว้แถวบริเวณบ้านอยู่นะฮะ
กรณีที่ชาวบ้านนาบงนะครับ
อยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรีที่กรสินเนี่ยนะฮะ

นี่สายสินเหรอนี่สายอะไร
หลังพบว่ามีชาวบ้านเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ

โดยชาวบ้านหวั่นว่าจะมีผีปอบเข้ามาอยู่ในบริเวณหมู่บ้านนะครับ
ก็เลยได้มีการรวมตัวลงขันกันนะครับ

ไล่จับผีปอบใส่กระบอกไม้ไผ่นะฮะ

แล้วก็ทำพิธีปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากหมู่บ้านนะครับ

ก็เลยลงขันกันนะฮะลงขัน

แล้วก็เกจิอาจารย์ประจำตำบลมาช่วยจับผีปอบ

ทางชาวบ้านเขาก็บอกนะครับว่าพิธีการจับผีปอบถือเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะฮะซึ่ง
ทางอำเภอได้มาร่วมสังเกตการณ์ในช่วงประกอบพิธี
ทุกอย่างเป็นด้วยความรับลื่นเรียบร้อยดีนะฮะ
พอหลังจากประกอบพิธีเสร็จก็พบว่า มีชาวบ้าน นี่ นี่คือไล่จับเหรอ

มืดโพงหญ้าหรือแบบที่แม่น้ำขังอะ

ตอนกลางคืนค่อยออกมากินออกมาล่าเหยื่อคุณแม่

อันนี้มันเป็นไม้เป็นไม้เป็นไม้ไว้ล่าปอบ นั่นน่ะ

คืออย่างนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่า

มันนู่นนี่นั่นอันนี้มันก็เข้าใจได้
แต่ในมุมของหมู่บ้านเขาเอง

มันเป็นความเชื่อตั้งแต่แบบโบร่ำโบราณของเขา

เดี๋ยวพี่ไปเที่ยวอีสานแล้วพี่เจอพี่ก็ต้องวิ่งไล่อย่างนี้ คือ
คืออันนี้ ต้องยอมรับอย่างว่าว่ามันเป็นมันเป็นมุมมองของแล้วแต่คนนะ ต้องช่วยเขา เออจริง

คือทางเขาเนี่ยเขาเชื่ออย่างนั้น
เรื่องบางเรื่องที่เราเชื่อเขาอาจจะไม่เชื่อ อืม

ไม่แต่เราควรที่จะเชื่อในเรื่องที่ไม่ไร้สาระ
เราจะไปเชื่อในเรื่องไร้สาระไปเพื่อ

ในมุมเขาไม่ไร้สาระเพราะว่ารู้สึกว่า
มันเป็นเรื่องตามประเพณีของเขา

แต่พอปีปีนึงเนี่ยเขาจัดการเสร็จนะคุณแม่

อยู่ปกติอย่างนี้ มันแปลกอีกอันหนึ่งคือภาคอื่นไม่มี

เวลาเขาจะไปเอาคนที่มาไล่เนี่ย

สมมุติว่าคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วย

ผูกข้อมือมาปัดเป่าอะไรอย่างนี้

ก่อนละครหรือหนังเรื่องปอบมีตัวไง
พอเป็นอย่างนี้พี่ก็เลยไม่แน่ใจว่า
ที่รู้รู้จักหรือคนละเรื่องกันในหนังเลยอะ ใช่ไม่เหมือนกันในหนังมันมีหลายแบบปอบนี่มีหลายแบบ ปอบหยิบกับ
อบไหมคะผีปอบ บ้ามีปอบหยิบอีกนั่นมันในหนังแล้วอีแองจี้จะบ้าเหรอ คือปอบหยิบคือที่เราเห็นตัวแต่ปอบนั่นกินไส้กินพุงไงคุณแม่ มันเข้าไปในร่าง ตาย ปอบพวกเนี้ย มันคล้ายๆเป็นจริง ๆ แล้วคือจะเขาเรียกว่าเป็นปอบ
แต่ถ้าจะมองอีกมั้งเขามองว่ามันเป็นเหมือนสิ่งชั่วร้าย
ที่มันเข้าไปอยู่ในร่างกายแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ย

แล้วถ้าเป็นวิทยาศาสตร์คืออันนี้

ป่วยหัวใจวายร่างกายหยุดทำงาน

ไหลตายก็จะมีมุมของวิทยาศาสตร์

โอ้โหไอ้นี่ผีแม่ม่ายมาเอาผีปอบเข้า

เขาก็เลยเชื่อใช่ไหมไม่ตายแล้ว ก็ไม่ตาย ไม่ตายแล้ว
คนก็ไม่ตาย คืออย่างนี้เขามันจะเป็นประเพณีคุณแม่พอ
สมมุติถ้าเกิดตายเดือนละศพอะไรเขาก็เฉยแต่วันนี้ตายต่อกันเลย
ตึกแบบว่าทั้งอาทิตย์นี้ตายเจ็ดวันอะไรอย่างนี้มีเจ็ดคน
หมู่บ้านที่ผมไปเนี่ยนะฮะที่ผมเคยไปเจอไปสัมผัสนะ
เขาจะมีกฎในหมู่บ้านเขาสิบข้อติดไว้ในหมู่บ้านเลยนะฮะว่า
ห้ามทำอย่างนี้ห้ามอย่างนี้ห้ามอย่างนี้เพราะว่าถ้าคุณทำอย่างนี้
อย่างเช่นว่าห้ามมาฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าหมูในบ้าน
ในบ้าน ในหมู่บ้านนี้สมมติพี่เหมียวมีบ้านอยู่ในในบ้านในหมู่บ้านนี้ใช่ไหมฮะ บ้านเราก็ไม่ได้
ถ้าพี่เหมียวฆ่าหมูฆ่าเห็ดเป็ดไก่ในบ้านตัวเองเนี่ยไม่ได้
ถ้าเหมียวทำถือว่าผิดกฎจะมีคนในหมู่บ้านเนี่ยตาย
พี่ก็ต้องออกไปฆ่าเป็ดข้างนอกบ้านพี่

เป็นข่าวที่คุณป้าหาผัวติด

อย่างที่เราเคย เรียกเขาว่าพี่อย่าเรียกเขาป้า

ฉันก็ไม่เข้าใจว่าคนอายุหกสิบห้าเรียกแบบว่า

อย่างที่เราเคยนำเสนอข่าวไปนะคะว่า
คุณป้าสมปองเนี่ยก็ติดป้ายแวนเนี่ยไว้

อายุระหว่าง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี

ไม่ใช่สิ้นไร้ไม่ตอก ต้องมีบำนานด้วยนะต้อง

เพราะตราบใดที่ป้านี่พยายามจะหาคนที่ดี
โทษนะครับเขาบอกการไล่ผีปอบไม่ใช่ประเพณี

ป้าเนี่ยเขาบอกว่าในชีวิตเนี่ยนะ
เขาเนี่ยว่าผ่านการมีสามีมาแล้วเยอะแยะ

ก็คือไม่ได้ดีสักที นะ

ไม่ได้หมายว่าจะเอาประเภทพวกที่อยู่ในอาสมอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
แต่ผู้ชายที่เดินมาอยู่ในอายุประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เนี่ยควรจะมีศีลห้า

เพราะว่าข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าเคยมีสามีเนี่ยนะ

ถ้าใครไม่มีสินข้อนี้สุราเมริยะก็อย่ามา

เพราะว่าผัวป้าก็เคยไปมีคนอื่นมา
ดังนั้นถ้าป้าไม่เขียนแบบนี้ป้าก็โดนอีกนะ

ก็เหมือนกับว่าได้กับผู้ชายแล้ว
คือเหมือนว่ามีผู้ชายเข้ามาติดต่อแล้วแล้วก็ถ่ายรูปคู่กันนี่อันนี้เป็นต้น
ผลปรากฏว่าอ้าวป้าได้ผัวแล้วดีใจด้วยป้าบอกไม่ใช่ค่ะอันนี้ไม่ใช่ค่ะ
ละพ่อ อ่านี่จับไม้จับมือกันแล้วบอกไม่ใช่ค่ะ
เรื่องของเรื่องก็คือว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขามาเที่ยวแถวอำเภอโขงเจียม
แล้วก็เขาก็ได้ทราบข่าวว่าคุณป้าสมปองเนี่ยติดป้ายอย่างนี้ไว้
เขาก็เลยแบบว่า มาดูแล้วก็บอกว่าขอถ่ายรูปหน่อย มาดู
เหมือนแฟนคลับเนี่ยเป็นต้นนะแล้วก็ถ่ายไปนะฮะ
ป้าบอกว่าต้องพิจารณาให้ดีเลยชีวิตนี้
เราก็เคยพูดนะบอกว่าป้านี่นะอายุขนาดนี้แล้วจะมีผัวไปอีกทำไม
ให้มันแบบว่าปวดหัวถูกป่ะผลปรากฏว่าป้าบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
กะจะติดเอาไว้เนี่ยถ้าในปีหนึ่งเนี่ยนะไม่ได้ก็จะเอาออก
ให้เวลาปีหนึ่งให้ปีหนึ่งถ้าไม่ได้ดีถ้าไม่ได้ผู้ชายที่ดี
ก็จะเอาออกนะคะเพราะว่า ป้าเหงา ป้าก็บอกตรงตัวป้าเหงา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

คืออย่างนี้ร้านนี้เขาเป็นร้านตัดผมนะครับ
ข่าวต่อไปค่ะเขาแบบชื่อร้านชื่อร้านเขาเนี่ยทำให้คนได้เมียไง

อยู่ที่บางสะพานใกล้ที่ดินสี่สิบไร่ห้าสิบไร่ของคุณนั่นแหละ
ดึงดูดลูกค้าหนุ่มแก่มากันเต็มเลยเห็นไหม
ขอให้กล้องสังเกตเจ้าของร้านตัดไปที่เจ้าของร้านนิดนึงครับ
คุณไปเห็นทรงผมของเจ้าของร้าน

เป็นผมทรงเดียวกับเจ้าของร้าน
นี่คุณเขาบอกเดิมเนี่ยเขาชื่อร้านได้เมียเนี่ย
ล้านเนี่ยตั้งชื่อว่าได้เมียเป็นที่ถูกใจ
ก็แบบเออถูกใจถูกดีซ้อร่องซ้อร่อง
ใจของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ตัดที่นี่แล้วได้เมียแน่นอนเขาเลยเอามาเป็นชื่อร้านเลย
แล้วเขาก็ตัดได้ทุกรูปแบบเขาก็ทันสมัยมากเขาก็อัปเดต
เทรนด์ตลอดเวลานะฮะเอาใจลูกค้าแบบสุด
นายภัยทูลดอกรักเนี่ยคนนี้เขาชื่อชื่อเขาชื่อนี้ชื่อร้านได้เมียนะฮะ
ประกอบอาชีพเป็นช่างตัดผมมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
เหตุที่ตั้งชื่อนี้ก็เพราะว่าสมัยเป็นช่างตัดผมใหม่
ตนเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งไม่รู้จะคุยอะไรกับลูกค้า
ตัดเสร็จแล้วลูกค้าไม่ยอมลุกจากเก้าอี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเอ้าจะได้เมียแล้วตัดอย่างนี้ได้เมียแล้ว
ถึงได้ยอมไปจากนั้นลูกค้าก็เข้าใจว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ติดปากมาเรื่อยจนเอามาตั้งเป็นชื่อร้าน
ก็ยังไม่ได้บอกว่าพอไปแล้วได้เมียทุกคนไหมนะ
ชื่อร้านนี้สะดุดตาแน่ได้ลูกค้าใหม่ตลอดเวลาเลย
ส่วนลูกค้าประจำนะคือนายคมสรรแพ่วสะอาด
ตนมาใช้บริการร้านนี้เป็นประจำแทบทุกเดือน
ชอบการตกแต่งร้านนะคะมีการนำพระบรมชายาลักษณ์ของ
ในหลวงราชการที่เก้ามาติดไว้ทำแบบเขาก็รู้สึกดีอะ
คือก็ถูกใจกันหมดทุกอย่างเลยนะฮะ
แต่ตัดแล้วได้เมียหรือเปล่าเนี่ยอยากให้ตามอีกหน่อย
ไปได้ตอนไหนวะ ถามพี่หนุ่มตัดร้านนี้หรือเปล่า
เป็นการอวยพรที่ดีคุณหนุ่มตัดแล้วได้ไหมลองไหม
ชื่อร้านได้ผัว มดดำเปิดเจ้าของร้าน เป็นร้านของมดดำ อีบ้า อีบ้า บ้า
อะไรก็ต้องไปลงที่มดดำ
เดี๋ยวเบรกหน้าดีกว่า หมากจะบวชนะ
ใช่ใช่ไหมฮะ ใช่จะบวชแล้ว
จะบวชได้เลิกแล้วด้วย ได้เลิกแล้วสักสองอาทิตย์สักครู่ค่ะ
อยู่กับโลกออนไลน์โลกไอจี

นิสัยดีนะนี่วันเกิดลูกตัวเองเนี่ยนะ
โอ้ย ฉันขอประกาศให้ประเทศ

ว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆ
พูดถึงลูกเขานู่นนี่ต่างนานาน่ารัก

ค่ะมึงเป็นเจ้าโลก เขาห้ามพูดคำที่ออกอากาศ อะไรนะ
คสชอะไรนะ กสทชฮะ ช่วยจัดการที่มาด้วยนะครับ คสชคสช ไม่ถึงขนาดนั้น มากมากมาก ยังไง
มาเรื่องของหมากกันบ้างนะคะพระเอก
ที่จะบวชแล้วก็หมากบอกว่า
เราไปเจอเขาทำกิจกรรมที่จังหวัดกระบีนะฮะ
ก็เป็นการกิจกรรมอนุรักษ์พยูน

สอบถามเลยว่าเป็นยังไงมีความตั้งใจมากมายอะไรขนาดไหน
ถึงได้แบบว่าจะบวชแล้วก็ได้เลิกแล้วหรืออะไรอย่างนี้
เขาก็บอกว่าใช่ครับได้เลิกบวชแล้วครับ
ก็วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ที่วัดพญาสุเรนอยู่ในกรุงเทพนี่เอง

อีกวันหนึ่งก็จะไปอยู่ที่เชียงราย
ชื่อวัดพรเจ้าหลาย
ก็อยู่ในตัวเมืองเชียงรายเลยนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าตั้งใจที่จะบวชสักประมาณสองอาทิตย์
แต่ว่าจะศึกเมื่อไหร่เนี่ยก็ยังไม่มีกำหนดนะฮะ

ก็ไปช่วยในเรื่องเกี่ยวกับปลาพยูนนี่แหละ
ก็ดีก็ดีมากครับ

แล้วก็ได้ให้แฟนคลับมาร่วมด้วย

มองเห็นคุณค่าของทรัพยากรที่กระบี

ใช่ อเล็กเขาวัยดีจัง

ใช่เขาเป็นงานช้างแน่นอนค่ะคุณพี่ค่ะมา

พอได้เจอทั้งคู่นะคะเขาก็ให้สัมภาษณ์อย่างนี้ค่ะ
ความคืบหน้างานแต่งนะฮะของมากกี้คือว่า
กี้เพิ่งได้การ์ดแต่งมาพิมพ์ไปทั้งหมด สามพัน ใบ

วิธีแบ่งการ์ดเป็นแขกของคุณพ่อคุณแม่พี่ป๊อก
คุณพ่อคุณแม่ของมากกี้แล้วก็แขกของพวกเรา
คือมากกี้กับพ็อกอีกทีนึงเป็นทั้งหมดสี่กองแล้วนะฮะ
เรียกว่างานช้างส่งท้ายปีใหม่อย่างว่านั้นก็คงได้ประมาณนั้นจริงมั้งคะ
จริงแล้วแขกของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่ก็เยอะเพื่อนมาไม่ได้มากมายเลยหรอก
คิดว่าน่าจะแจกการ์ดทันเพราะว่าส่งไปรษณีย์ด้วยอย่างนี้นะคะ
ส่วนการถ่ายพรีเวดดิ้งมีไปแล้วหนึ่งซีนเหลืออีกซีนเป็นยังไง
เดี๋ยวให้รอดูวันจริงค่ะถ่ายในประเทศนี่แหละ
ตัดสินใจไม่นานเพราะว่าเซตหนึ่งตามใจพี่ป๊อกเซตหนึ่งตามใจมากกี้
เออสนุกดีนะคู่นี้
ใกล้วันงานแบบนี้ถามว่าตื่นเต้นไหม
มากกี้บอกว่าออกงานแบบนี้จนแทบไม่ตื่นเต้นแล้ว
คือมัน ทั้งงานใส่ชุดแต่งงานงานสวมแหวนงานซ้อมจนไม่รู้จะตื่นเต้นอะไรแล้วก็มัน มันเริ่มแบบว่า

ใช่หนูไม่มีประสบการณ์ก่อนแล้วหนูจะไม่มีอีกคือมีวันนี้วันเดียว

หลังจากนี้ก็จะลดงานลงไหมล่ะ
กี้บอกว่าแหมน่าจะรับได้ตามปกตินะคะ
เพราะงานอีเวนต์ก็แค่สองสามชั่วโมงเอง

หนูยังไปแจกการ์ดก่อนหรือหลังงานได้อยู่ค่ะ
คือระหว่างนี้เขาไม่ได้หยุดรับงานเขาออกอีเวนต์

น้องปีใหม่กับท่านั่งขัดใจแม่

นะฮะนี่ก็บอกว่ายังคงแฮปปี้รับลมหนาวอยู่ปารีสนะครับ
สำหรับคุณแม่คนสวยแอฟทักษะออนนะฮะที่ควงคุณลูกนะครับน้องปีใหม่
งานนี้นะฮะแม้จะอยู่ต่างแดนแต่ก็ไม่เคยห่างหาย
เพราะว่าล่อนภาพแล้วก็คลิปความ น่ารัก ของ นี่นะครับโต เร็วนะ เด็กนะ ใช่
ล่าสุดเมื่อวานนี้นะฮะ ได้ไม่ได้ฟินแค่สองแม่ลูกนะฮะ น่าเอ็นดูน่าเอ็นดู
ทางคุณยายของน้องปีใหม่หรือคุณแม่วัชสาของคุณแอฟ
บอกเลยว่าช็อตนี้งานดีทั้งตระกูลนะครับ
แต่มีภาพที่หลายคนเห็นแล้วอดขำไม่ได้คือ
รูปที่คุณปีหลุดทำท่าทางไม่สุภาพในสายตาคุณแม่ไปนิดนึง
ตามภาษาของเด็กด้วยการยกเท้าขึ้นมาของตัวเองขึ้นมาแทบจะจดใบหน้าเลย
สังเกตสีหน้าคุณแม่แอฟที่พยายามปรามลูกแล้วแต่ว่าก็กลายเป็นภาพที่น่ารักไป
คุณแอฟเขาเรียบร้อยไง

ไม่มีอะไรไหนถึงเกือบถึงหน้ายังไงมองไม่เห็น

ชมพู่ตอนนี้ก็สองเดือนแล้ว เร็วไหม โอ้โหนี่ก็ไว
โตอย่างนี้แล้วสมัยนี้เนี่ยมันจะอะไรยังไงกัน

จัดก้งเก้าอี้ให้นอนนะเป็นอย่างดีเลย
ก็ได้โพสต์ภาพอย่างที่ได้เห็นนี่แหละค่ะ
ก็วนไปมิชชั่นอะไรอย่างนี้เป็นต้น

ก็จะอัปเดตเรื่อยอย่างนี้นะครับ

นี่ลูกแฝดของโอปอลก็น่ารัก

ขอบคุณจริงนะครับที่ที่รักมายูนะครับ เขาไม่ได้เชิญ ไปงานด้วย

เขาส่งอันนี้มาผมชอบมากเลยอยากอ่านให้ฟัง
มีภรรยาคนหนึ่งเขาไปนั่งดูรายการครัวคุณต๋อยนะ
วิธีทำอาหารอยู่สามีก็เลยบ่นนะบอกว่าไม่รู้จะดูไปทำไมดูแล้วไม่เคยเห็นทำได้ให้กินสักอย่างเหมือนที่ครัวคุณต๋อยทำเลยภรรยาก็เลยมองค้อนสามีแล้วก็บอกว่า

คุณก็ดูไปไม่เห็นทำได้เหมือนอย่างหนังเอ็กซ์สักที
โอเคโอเคลาดีกว่า